ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้เรายังคงอยู่ที่เรื่องของตำรวจครับคุณสุภาพยังคงพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์
สังคมก็ยังคงจับตามองกันอยู่นะครับวันนี้เราจะมาเกาะติดประเด็นร้อนของในวงการศรีกะกีกันต่อคุณสุภาพจะมาปิดท้ายสัปดาห์นี้ในมุมมองของตำรวจว่าตำรวจเขาต้องการอะไรกันแน่เรื่องของการปฏิรูปเราฟังหลากหลายมุมมองแต่ว่าตำรวจเองล่ะครับเขาคิดอย่างไรต้องถามเจ้าตัวนะถูกต้องครับติดตามพร้อมก
สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ติดกันมาหลายวัน เป็นเรื่องที่ประชาชนอยากให้ตำรวจเป็นยังไงเป็นความเห็นที่ประชาชนต้องการจะให้ตำรวจทำอย่างไร แต่ว่าเหรียญก็มีสองด้าน มุมของตำรวจและสิ่งที่ตำรวจต้องการเนี่ย ควรจะได้รับการพูดถึงด้วยเพราะว่าจะต้องอยู่ในแผนของการปฏิรูปตำรวจเหมือนกัน ผมทำสื่อมาเกือบห้าสิบปี
นะครับ ตอนทำหนังสือพิมพ์ ก็เขียนคอลัมน์ก็ติดเรื่องของตำรวจ บางช่วงของการทำงานก็เคยรับเป็นวิทยากรพิเศษ บรรยายให้เวทีสัมมนาหลักสูตรของตำรวจมายาวนาน ที่บอกอย่างนี้เพื่อจะบอกว่า ผมรู้และเข้าใจปัญหาของตำรวจ
ฉะนั้นเวลาเราพูดถึงข้อจำกัด ความขาดแคลนของตำรวจ เราต้องแยกให้ออกนะครับว่า เราอย่าไปปนกับตำรวจบางตำแหน่งบางระดับ ที่มีรายได้พิเศษ แต่ให้นึกถึงตำรวจที่เขากินเงินเดือนและเบี้ยเลี้ยงที่ถูกต้อง อย่างเดียว
ถ้านึกถึงตรงนั้นเนี่ยเราจะรู้เลยว่า ตำรวจไทยเนี่ยอยู่ภาวะความขาดแคลนทุกเรื่องจริง
เอาเรื่องนี้ก่อน เงินเดือนรายได้ น้อยมาก แม้ว่าจะพยายามปรับ ขึ้นมา ช่วงที่ผมทำหน้าที่อยู่ในสภาส่วนหนึ่งเนี่ย ก็ไม่เคยมีคนพูดถึงเรื่อง จะปรับเงินเดือนตำรวจ
แต่ว่าทุกครั้งก็จะถูกตีตกด้วยเหตุผลที่ว่า ตำรวจเนี่ยได้เปรียบค่าราชการอื่นอยู่แล้ว
เห็นไหมสอบเข้าในพลตำรวจยังเรียกกันเป็นแสนแสน
ฉะนั้นเนี่ยไปขึ้นเงินเดือนกับค่าราชการอื่นก่อนเถอะ
ตำรวจนี่สบายอยู่แล้ว เขาไปเอารายได้พิเศษ
มาคิดกับฐานเงินเดือนของตำรวจเข้าไปด้วย
แล้วตำรวจที่เขาไม่มีรายได้พิเศษเขาจะเป็นยังไง

คือถ้าเราไปยอมรับสิ่งที่อยู่ใต้โต๊ะ มาเป็นตัวตัดสินพิจารณา
แล้วตำรวจที่ไม่มีโอกาสรายได้พิเศษ เพราะหน้าที่ที่เขาทำอยู่มันไม่อำนวย
หรือเขามีจิตสุจริต เขาไม่ยอมรับเงินในสิ่งผิดกฎหมาย
เงินเดือนค่าตอบแทนของเขาเนี่ยอยู่ได้ยังไง
ถัดมาครับ สภาพที่อยู่อาศัย
มาระยะหลังนี้เองครับที่ตำรวจได้มีแฟลตอยู่
ตามที่ราชการจัดให้ แต่ก่อนหน้านี้หลายสิบปี
ใครที่ไปโรงพักแล้วลองเดินดุ่มไปหลังโรงพักสิครับ
จะเห็นว่าที่นอนตำรวจเนี่ยเรียกได้เลยว่าแค่ซุกหัวนอน
อยู่บริเวณหลังโรงพักนั่นแหละครับ คือไม่น่าเชื่อว่า
ตำรวจผู้รักษากฎหมายเนี่ย จะอยู่ในสภาพอย่างนั้น
ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้น ถัดมาเรื่องอาวุธ
อุปกรณ์การทำงาน นานมาแล้วนะครับ
ที่ตำรวจต้องซื้อเองทั้งนั้นน่ะ ผ่อนเอง
ซื้อปืนก็ผ่อนปืนเองซื้อพิมพ์ดีดในแต่ก่อนก็ซื้อเอง
ผ่อนเอง มาระยะหลังเทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้น
ก็ต้องซื้อคอมพิวเตอร์เอง ซื้อแล็ปท็อปเอง
ปรินเตอร์เอง เพราะว่างบประมาณหลวงมีให้ไม่เพียงพอ
ก็เป็นอย่างนี้กันมาตลอด ถัดมาเรื่องน้ำมันที่ใช้ในการตระเวน
ปฏิบัติหน้าที่ในโรงพักเนี่ย รู้ไหมครับว่า
น้ำมันหลวงที่จัดให้เนี่ย วิ่งได้แค่สองวันก็หมดแล้ว
ทุกวันนี้ผู้กำกับหรือนายตำรวจที่บริหารโรงพักอยู่
ก็ได้เงินเติมน้ำมันก็ได้เงินพิเศษ เงินที่มาจาก
อบายมุกเงินที่เขาส่งสวยให้นั่นแหละ เพราะลำพัง
ลำพังแต่เงินที่หลวงอนุมัติให้เนี่ยค่าน้ำมันไม่พอ
ลาดตระเวนไม่ได้ อย่างที่บอกไปสองวันก็จบแล้ว
นี่ไงครับคือข้อแตกต่างที่เป็นข้อจำกัดว่า
เรื่องที่มันเกิดขึ้นในแวดวงตำรวจเนี่ย เราอย่าไปมองด้านเดียวว่า
คาดหวังจะเอาตำรวจเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ให้เราคาดหวังได้ด้วยว่า
เราควรจะได้เห็นตำรวจ ได้มีศักยภาพในการทำงาน
มีเงินดงเงินเดือนที่พอจะเลี้ยงชีวิตประทังชีวิตได้ มีอุปกรณ์การทำงาน
ที่สะดวกโดยไม่ต้องผ่อนเองไม่ต้องซื้อเอง
ฉะนั้นถ้าเราปล่อยให้
ตำรวจขาดแคลนอยู่อย่างนี้เงินเดือนก็ลำบาก
เงินก็ไม่พอใช้ แล้วเราก็ไปคาดหวังเอาว่า
ตำรวจจะต้องไม่รับผลประโยชน์ ตำรวจจะต้องไม่ไปเจ้า
ได้เงินจากสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ตำรวจจะต้องไม่รับเงินสวย
ตำรวจเวลาจับมอเตอร์ไซค์ก็จะต้องไม่เอาเงินมอเตอร์ไซค
จากรถกระบะก็ไม่ยอมรับเงินจากรถกระบะ มันจะทำยังไงล่ะครับ
ถ้าสภาพเป็นอย่างนี้ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยแหละครับ
คือข้อเสนอว่าการปฏิรูปตำรวจต้องนึกถึงเรื่องพวกนี้ด้วย
ฉะนั้นแน่นอนในหมวดหนึ่งของการปฏิรูปตำรวจต้องพูดถึงรายได้และสวัสดิการของตำรวจ
ถ้าตราบใดในการปฏิรูปตำรวจไม่พูดกันถึงเรื่องนี้ ไม่ตอบสนองตำรวจในเรื่องนี้
เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ก็ลองเอาเงินเดือนค่าตอบแทนตำรวจ
ของประเทศอื่นอื่นมาดูสิครับของเราเนี่ย
ตอนหลังเนี่ยปรับขึ้นมาในระดับที่เขาเรียกว่าพอใช้ได้
แต่ว่าถ้าไปเปรียบเทียบในหลายประเทศเนี่ยเรายังอยู่ในเกณฑ์ต่ำกว่าเขาเยอะ
ผมก็บอกว่าคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจ
ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วย ต้องทำให้เขาอยู่ได้ในอาชีพของเขา
โดยสง่าผ่าเผย โดยไม่ต้องไปรับเงินใครมา
โดยไม่ต้องมีส่วนแบ่งจากเงินสวย โดยไม่ต้องมีเงินแบ่งส่วนแบ่งจากอาบอบนวด
ไม่ต้องมีเงินส่วนแบ่งจากบ่อน ไม่ต้องมีเงินส่วนแบ่งจากจาก
การไปรีดไถการจราจรบนท้องถนน ถ้าเขาจะอยู่อย่างนี้ได้
คณะกรรมการปฏิรูปตำรวจ ต้องดูสิครับว่าความเหมาะสม
ที่เขาควรจะได้รับเป็นยังไง อย่าเรียกร้อง
เอาแต่ได้ฝ่ายเดียว แต่ต้องให้เขามีสถานะและดำรง
อยู่ในความเป็นตำรวจที่สง่าผ่าเผยด้วย
อันนี้ก็วันนี้ก็ปิดท้ายเรื่องปฏิรูปตำรวจไว้ด้วยเรื่องนี้ครับ
สวัสดีนะครับ ครับ ขอบคุณคุณสุภาพมากนะครับ
ก็ฟังแล้วเห็นใจตำรวจนะฮะเพราะว่าอย่างที่เราทราบมาดีว่า
ตำรวจเนี่ยรายได้เขาค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะฮะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องของการปฏิรูปที่ควรจะใส่เข้าไปด้วยเพราะว่า
มุมมองของตำรวจเขาก็มีอุปสรรคปัญหาที่
อย่างที่บอกไปไม่ว่าซื้ออะไรต้องออกเองหมด
ไม่มีใครมาซื้อให้นะฮะอันนี้ก็ต้องให้กำลังใจกับตำรวจทุกนาย